ดูรถตู้ของคณะแสวงบุญครับ
ที่เชียงรายเบรกแตกครับคุณผู้ชมครับ
แหกโค้งลงข้างทางมีคนบาดเจ็บถึงสิบเอ็ดคนนะครับ
จุดเกิดเหตุนะครับเป็นบริเวณทางลงเขาโค้งชัน
แล้วก็หักศอกนะครับบนถนนสายปางหัดดอยผาตั้ง
หมู่สองตำบลปออำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายนะครับ
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบแผงเหล็กรั้วกั้นทางโค้งเนี่ยมีรอยถูกชนพังเสียหายครับ
ต้นไม้ก็หักส่วนรถตู้เนี่ยครับคุณผู้ชมดูนะฮะ
มองลงไปนี่สังเกตได้เลยว่ามันสูงชันนะครับ
รถตู้เนี่ยตกลงไปด้านล่างครับเจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบพบว่าสภาพรถด้านหน้า
รวมทั้งกระจกหน้าแตกเบาะเก้าอี้พังครับ
คนขับผู้โดยสารบาดเจ็บติดคาซากรถนะครับต้องเร่งเคลื่อนย้ายนำส่งโรงพยาบาล
รวมผู้บาดเจ็บทั้งสาหัสและไม่สาหัสในสิบเอ็ดคนทีเดียวครับ
สอบสวนนายกิติพบผิวผ่องเป็นคนขับรถตู้เล่าแบบนี้บอกว่า
ขณะขับรถพาผู้โดยสารสิบคนไปทำบุญที่วัดดอยผาตั้งตะบนปออำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย
เมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานนี้ช่วงขับรถลงจากดอยผาตั้งครับ
เพื่อเดินทางกลับพอถึงที่เกิดเหตุ เอ่อช่วงโค้งเนี่ย
ซึ่งมันสูงชันเบรกมันมีกลิ่นไหม้จึงจอดรถนะฮะ
แล้วก็ค่อยบังคับรถเนี่ยให้ไหลลงแต่พอไปถึงช่วงโค้งดังกล่าว
รถก็บังคับไม่ได้นะครับไหลลงไปชนราวกั้น
จึงพยายามบังคับรถให้ไหลลงไปในไร่ข้าวโพดแล้วก็หยุดรถบนถนนผ่านสวนของชาวบ้านพอดีนะครับ
ตรงนั้นเป็นเป็นสวนเป็นไร่ว่างั้นเถอะ เคราะห์ดีนะครับหยุดรถได้ทันก่อนจะพุ่งลงเหวลึกไป
ไม่งั้นตายกันทั้งคันโอ้โหครับ
สำหรับการเดินทางครั้งนี้นะครับเป็นคณะบุญที่ไปทำบุญ
ที่วัดดอยผาตั้งรวมกว่าร้อยชีวิตนะครับมีรถตู้อย่างน้อยเก้าคัน
รถส่วนตัวอีกห้าคันไปด้วยกันจากหลายจังหวัด
ส่วนที่เกิดเหตุเป็นโค้งนะฮะจุดเดียวกับที่เคยเกิดอุบัติเหตุ
รถนักท่องเที่ยวแหกโค้งและมีผู้เสียชีวิตมาก่อนหน้านี้
คุณผู้ชมครับผมอ่านดูเนื้อหาของข่าวแล้ว
จากคำ เล่าของคนขับรถตู้เนี่ยนะฮะ ค่ะ
ที่บอกว่ามีกลิ่นไหม้เพราะอะไรรู้ไหมครับ
เพราะว่าท่านน่าจะแตะเบรกมาตลอดทางโค้ง

ไม่ได้เลยนะครับการใช้ทางสูงชัน
ไม่ว่าขึ้นนะฮะเอาขึ้นต้องใช้เกียร์ต่ำ

ถ้าท่านแตะเบรกมาเดี๋ยวแตะเดี๋ยวแตะเดี๋ยวแตะมันร้อนนะครับ

ฉะนั้นนะครับ ขอย้ำไว้เลยว่า
สูงชันเกียร์ต่ำปลอดภัยที่สุดครับ